กรณีที่ผู้หญิงกับผู้ชายเขาเป็นแฟนกัน
ฝ่ายชายชื่อว่าวิจักรฝ่ายหญิงชื่อพรธิดา
เขาไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งใบนี้แหละค่ะใบด้านหลังเราเนี่ย
แล้วปรากฏว่าตอนแรกก็แฮปปี้ดีดาค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินหกล้าน
ตอนแรกตกลงบอกว่าคุณสามผมสาม

แต่สุดท้ายฝ่ายชายบอกว่าเอาแบบนี้
คุณพรธิดาคุณเอาไปสองส่วนสี่ล้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อบ้านไปอยู่ด้วยกัน
แต่ซื้อบ้านเป็นชื่อของแม่ฝ่ายชายชื่อของแม่วิจักร

เรื่องอีรุงตุงนางก็เลยฝ่ายหญิงเนี่ยตัดสินใจไปปรึกษากับญาติฝ่ายตัวเอง
ญาติฝ่ายตัวเองไม่ยอมวิจักรทำไงวิจักรหนีออกจากห้องไปเลยเอาลอตเตอรี่ไปด้วย ครับ
ฝ่ายหญิงพรธิดาขึ้นโรงพักไปแจ้งความที่สพพระประแดง
นี่ค่ะเป็นภาพก่อนหน้านี้นะคะ
สุดท้ายฝ่ายชายกลับมา
แต่คุณคะมันบานปลายมากกว่านั้นเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างบอกว่า
ดิฉันเนี่ยเป็นเมียของวิจักรตัวจริงเสียงจริงถูกต้องตามกฎหมาย
ฉันมีใบทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นเงินที่สามีดิฉันเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งมันควรที่จะเป็นสินสมรสระหว่างวิจักรกับฉัน
ไม่ใช่พรธิดาเอาไปเอามาพรธิดาอาจจะไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะ
จากเดิมที่วิจักรบอกจะแบ่งให้สองล้านใช่ไหมอืมทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ
วิจักรยืนยันนะคะบอกว่าไม่เคยเลยนะไม่เคยคิดจะเอาเปรียบแฟน
แฟนคนไหนก่อนแฟนที่ชื่อพรธิดา แฟนคนปัจจุบันเนี่ย แฟนคนปัจจุบันเนี่ย
แฟนคือพรธิดาภรรยาคือภรรยานะ อ่า วิจักรเล่าต่อบอกว่า
หลังจากที่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้มีการพูดคุยตกลงกับแฟนเรียบร้อย
ตอนนั้นเนี่ยกะว่าจะแบ่งสามสามถูกไหมสามล้านกับสามล้าน
แต่หลังจากนั้น วิจักรเปลี่ยนใจบอกว่าจะให้แฟนสาวสองล้าน
เพื่อที่จะเอาสี่ล้านที่เหลือเนี่ยไปซื้อบ้านไปซื้อบ้านมาอยู่ด้วยกัน
มีความสุขด้วยกันที่กรุงเทพแต่มันมีแต่ค่ะบ้านที่ซื้อต้องเป็นชื่อแม่ของวิจักร
ทำไมล่ะ ชื่อแม่ของฝ่ายชายฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมสิเงินก็ได้ลดลงมา
แล้วไปซื้อบ้านสี่ล้านทำไมต้องเป็นชื่อแม่ของคุณทำไมทำไมไม่เอามาซื้อใช้ชื่อร่วมกัน ถูกต้อง
เขาเลยบอกว่าด้วยความที่เขาไม่ค่อยมีวุฒิภาวะอายุก็ยังน้อยด้วย
เขาตัดสินใจพรธิดาเอาเรื่องราวไปปรึกษาฝ่ายญาติญาติเนี่ยเข้ามายุ่งด้วย
ทีนี้วิจักรไม่พอใจก็เลยทำให้มีปากเสียงทะเลาะกัน
สุดท้าย วิจักงอน ด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็เลยออกไปจากห้องพักพร้อมกับลอตเตอรี่ใบนั้นค่ะ งอน อืมผมแปลกใจว่าทำไมเมื่อก่อนหน้านี้ว่าไม่มีใครสนใจแล้ว ไม่มีใครลงมาหาแล้ว
ใครโทรหา แล้วพอมันเป็นอย่างนี้มันกลับมาอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่ มันทำมันเลยทำให้ผมโมโหว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาจัดแจงทุกอย่างในเมื่อเงินมันเป็นของเราเขาไม่มีสิทธิ์มานี่วุ่นวายแต่เขาเหมือนเขาพูดกับน้องจนน้องเปลี่ยนไปสองวัน
น้องเปลี่ยนจากคนเป็นคนละคนเลยน้องกลัวทุกอย่างระแวง

พรธิดาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เงินรางวัลอยู่กับตัวเองแล้ว

หลังจากนี้วิจักษ์เขาบอกเลยนะคะ

ทีนี้วิจักรบอกว่าพรธิดาคุณเอาไปเลยสามล้าน
ยอดเต็มส่วนที่เหลือผมเอา

พรธิดาบอกว่ามันยากแล้วแหละยากที่จะกลับ

เขาเองเขาก็ยอมรับว่าสาเหตุเนี่ย

มาจากตัวเองไม่หนักแน่นพอ
เชื่อญาติของตัวเองมากเกินไป

ด้วยตัวเองเป็นเด็กอายุยี่สิบสามค่ะ

ไม่รู้จะปรึกษาใครก็เลยไปปรึกษาญาติ

วันนั้นที่มีปากเสียงกันทะเลาะกันแต่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน

หนูก็ตกใจแล้วลอตเตอรี่มันก็ไม่ได้อยู่กับหนูอะ
จะให้หนูคิดยังไงแล้วเขากลับบ้านแล้วเขาเงียบไป
เงียบไปแล้วเขาไม่ติดต่อมาหาหนูอะหนูก็ตกใจหนู
หนูผิดไหมที่หนูต้องไปใช้สิทธิ์ของหนูอย่างนี้
เป็นเพราะคำพูดที่ไล่ให้ไปฟ้องเอาเองหรือเปล่า
ใช่ก็พูดอย่างนี้หนูก็ตกใจอะจะให้จะให้หนูทำยังไงล่ะ

คือพรธิดาเนี่ยถามว่ายังรักวิจักรไหมก็ยังรักวิคุณนะ

ว่าถ้าเลือกได้ขอไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งดีกว่า
ถ้าจะต้องมาแตกหักกันแบบนี้เพราะว่ารักแฟนคนนี้มาก
เพราะเขาไม่อยากเสียวิจากไปเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าถูกเงินบางตา
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงความรักมันหายไปความรักก็ยังอยู่
แต่เอาไปเอามาเอาจริงนะพรธิดาถ้าเกิดว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้
เป็นเรื่องจริงคุณอาจจะไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยนะ
เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะจู่ทนายเดชากิติวิทยานันท
ทนายเดชาบอกว่าได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของนายวิจักร
มีใบทะเบียนสมรสยืนยัน ผู้หญิงคนนี้อยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวจะเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครมหาธนายเดชา
คือเธอบอกว่าเธอมาทวงความเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะอะไร
เพราะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่เนี่ย
สามีคือนายวิจักรเป็นคนซื้อแล้วก็ถูกจริง
นั่นแปลว่าไอ้ลอตเตอรี่เป็นสินสมรส
สินสมรสแปลว่าคนที่มีสิทธิ์ในสินสมรส
ก็คือผัวและเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แปลว่าพรธิดาเป็นคนนอกคุณไม่เกี่ยว
ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงทนายเดชากันหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ไปแจ้งความเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของเธอ นะครับนะ
แล้วก็มาเป็นชู้กับสามีตัวเองนะครับ
แล้วก็ สลากหกล้านเนี่ยเป็นสินสมรส
ไม่สามารถจะเอาไปยกให้หญิงอื่นได้
และก็จะเรียกเอาเงินที่สามียกให้กับผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าเมียไม่ได้ยินยอมด้วย

มายุ่งกับสามีตัวเองในความผิดฐานชู้
โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวผัวพันสาม
คนกับเงินหกล้านไปแล้วอะ ทีนี้เนี่ยทนายเดชาเมื่อวานนี้ก็
บอกว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยฝั่งผู้หญิงที่เขามาอ้างตัวว่าเขา
เป็นเมียเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ทนายเดชาบอกต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า เงินที่
ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเงินที่ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของ
วิจักรจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นของวิจักรนั่นแปลว่าไอ้
เงินที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นสินสมรสสินสมรสแสดงว่า
สองฝ่ายเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียเท่ากัน ใช่เป็นคนเป็น คือหกล้านอะต้องเป็นของภรรยาคนนั้นด้วย
เมียที่ถูกต้องตามกฎหมายกับวิจักรนี่ไงเลยบอกว่าพรธิดา
ตายตายตายเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ได้จดทะเบียนใครซื้อคนนั้นก็เป็น
เจ้าของคนเดียวเพราะไม่ใช่การทำมาหากินร่วมกัน ถูกต้อง พรธิดา
รู้ไหมอะ ว่าวิจักรมีเมียแล้วอะ นี่อันที่สามอ่าเจ้าของเงินเป็น
เจ้าของสลากถ้าร่วมกันซื้อถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน ค่ะคือ
ในกรณีที่สามเนี่ยถ้าเกิดว่าพรธิดากับวิจักรพิสูจน์ได้
ว่าเขาซื้อร่วมกันอันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมได้ถึงแม้ว่าไม่ได้ ถึงแม้ว่าไม่ได้
มีการจดทะเบียนสมรสก็ตามแต่มันคือมีมือมีคนที่สามที่เขาจด
ทะเบียนสมรสที่เขาถูกต้องตามกฎหมายไงก็ต้องไปพิสูจน์ให้
ได้อะ นั่นไง แต่ปัญหา เออแต่ปัญหารู้ไหมว่าเขามีเมียอยู่แล้ว จะพิสูจน์ยังไง
เนี่ยก็ยังไม่มั่นใจหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าจะให้มันจบผู้ชายน่าจะมี
วิธีการแบบว่าอ้าวก็เงินของผู้หญิง จบไป หรือสองสองสองไหม เมียยอม
คือเอาจริงนะเขาชอบบอกกันไงว่าเงินบาง
ทีมันก็แสดงให้เห็นธาตุแท้ของคนเหมือนกัน คือเราไม่รู้ว่าถ้าเขา
ไม่ถูกรางวัลเนี่ยเมียคนที่จดทะเบียนเนี่ยจะออกมาแสดงตัวไหม เมียจะรู้
ไหมว่าผัวมีกิ๊กกิ๊กจะรู้ไหมว่าแฟนมีเมีย เอออะไรแบบเนี้ยถ้า

เนี่ยเขาเลยบอกว่ากลายเป็นทุกขลาบ
ล้านแทนที่จะมาใช้แบบสบายนะ

จ้ะนะครับมีแต่คนส่งมาเอาเงินให้คุณสองคน

คุณต้องเป็นคนให้ไง